สวัสดีครับกีฬาในวันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันฟุตซอลลีกนะครับ
ซึ่งกรมทางหลวงนั้นก็ได้ประตูในวินาทีสุดท้ายนะครับ
เก็บสามคะแนนจากนนทบุรีได้ครับ
นัดที่ ยี่สิบ ครับของฟุตซอลลีกกรมทางหลวงครับที่เพิ่งจะเสมอกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
เมื่อสัปดาห์ก่อนครับเปิดบ้านเจอกับนนทบุรีทีมอันดับรองสุดท้าย
ก่อนเล่นสนามย่าวเดียวกันนะครับทั้งสองทีม
ออกสตาร์ทเกมไปห้านาทีครับกรมทางหลวงขึ้นนำแบบมีโชคนะครับ
เมื่อนพวัฒน์ทัพรุ่งสกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับ
ทีมเยือนก็ไม่ยอมครับนาทีสิบเจ็ด
ไล่ตามตีเสมอได้จากธีรวัตรวิชางามนะครับจบครึ่งแรกหนึ่งต่อหนึ่ง
ช่วงหลังสู้กับทีมใหญ่ได้ดีครับนนทบุรี

อธิชัยผู้สว่างครับบวกสกอร์ให้กับกรมทางหลวง
นำสองหนึ่งและนาทีสามสิบสอง ธีรนัยยาเขียวครับ
เข้าชาร์จที่เสาสองไปเสมอให้กับนนทบุรีอีกครั้ง สองสอง
ทีสามสิบห้าครับบอลยาวจากธนวิทย์ทองชูศรี
ใช้มือเล่นนอกเขตครับกว้างบอลไปแล้วมาโดนเลยครับ
ฟาวจังหวะนี้ครับโดนไล่ออกเลยครับธนวิทย์
ออกมาตัดบอลนอกเขตนะครับกรมทางหลวงก็อาศัยความได้เปรียบตัวผู้เล่น
ก่อนจะยิงขึ้นนำสามสองจากโรมันโดดาซิวานะครับ ในช่วงที่
เหลือผู้เล่นเพียงแค่สี่คนนะครับทางนนทบุรีก็ไม่ถอดใจครับ
นาทีต่อมาตีเสมอได้แบบทันควันเหมือนกันครับจากวานิวัฒน์กรีลบ
ดาวยิงตัวเก่งของทีมครับ นอนแผ่เหนื่อยกันเลยครับแบบนี้
เกมน่าจะจบด้วยการเสมอแต่ว่านาทีสุดท้ายครับ
อธิชัยในจังหวะยิงลอดขาเข้าไปครับ
แต่ว่าจบสกอร์ได้ สี่สาม ครับกรมทางหลวงเก็บเพิ่ม
แต้มขึ้นมารั้งอันดับแปดของตารางส่วนนทบุรี
อยู่อันดับรองสุดท้ายตามเดิมครับ

ที่ชนะมา สี่ จาก หก เกมนะครับในเลขที่
สอง เสริมต่างชาติมาฟอร์มดีผิดหูผิดตาเลยครับ
เจอกันในเล็กแรกนะครับศรีสะเกดเคยแพ้มาสามต่อสี่
เกมผ่านไม่ถึงนาทีที่สิบเอ็ดครับ
มุมัติอุสปามูซาพลิกตัวยิงแสกหน้าของจีราธิวัฒน์

ขึ้นนำครับ หนึ่งศูนย์ และเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก

นาทียี่สิบแปดกล้องล่าเหล็กกล้าไหลบอลให้กับภูเบศคงทองตามตีเสมอ
และเวลาที่เหลือครับก็เปิดกันแลกสนุกเลยครับ
แต่จบด้วยการแบ่งแต้มครับ หนึ่งหนึ่ง ครับ
ศรีสะเกดมีเพิ่มเป็นยี่สิบสามแต้มครับ
รั้งอันดับสามโอกาสลุ้นแชมป์ในเรือนลางแล้วนะครับ

ซอลลีก นี่ครับ พัทยานะครับ
แพ้ให้กับทางห้องเย็นท่าข้ามสองต่อ
โปรแกรมวันพรุ่งนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายท่อสดเวลาสี่โมงเย็น

สมุทรสาครพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต